เชื่อว่าใครหลายคนนะคะทั้งศิษยานุสิตแล้วก็ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเนี่ย
ก็อยากที่จะเดินทางไปร่วมงานอยากที่จะไปสวดพระอภิษฐรรมให้กับหลวงพ่อคูณนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางผู้ว่าเองก็ออกมาเตือนกันด้วยเพราะว่าโอกาสแบบนี้ก็มีคนที่ไม่หวังดีอะค่ะ
เป็นมิจฉาชีพฉวยโอกาสไม่ว่าจะเป็นเรียรายเงินบอกว่าจะพาเข้างานบ้าง
อาจจะมาเดินเรียรายตั้งตู้รับบริจาคต่างนานา
ก็ต้องบอกให้ทุกคนระมัดระวังตัวด้วยรวมถึงมีการสั่งให้ทีมเฉพาะกิจเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเข้มงวดด้วยนะคะ
นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็บอกนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยมีการตั้งชุดเฉพาะกิจตรวจสอบใน สอง ประเด็นหลักๆ แล้ว
ที่เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นแต่งตั้งพระวิญญาธิการมาประจำที่กองอำนวยการของงาน สอง จุดทุกวันนะคะ
จะมาตรวจสอบพระปลอม อีกประเด็นก็คือเรื่องของกลุ่มมิจฉาชีพที่จะเข้ามาในพื้นที่ในรูปแบบต่างๆ
ทั้งการก่อเหตุอาชญากรรม การเรียรายเงิน การลักลอบตั้งตู้บริจาค การลักลอบตั้งแผงจำหน่ายพระเครื่อง
หรือวัตถุมงคลซึ่งถ้าหากว่าตรวจเจอเมื่อไหร่ก็จะจับดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีเลยนะคะ
พร้อมกันนี้ยังมีการฝากเตือนพุทธศาสนิกชนและคณะศิษยานุสิต
รวมไปถึงผู้ที่ให้การเคารพเลื่อมสายศรัทธาในหลวงพ่อคูณ
ที่จะมาร่วมงานที่จังหวัดขอนแก่นเป็นแสนแสนคนต่อวันด้วยนะคะ
บอกว่าอย่าไปหลงเชื่อกลุ่มบุคคลหรือใครก็ตาม
ที่มีการเรียกรับผลประโยชน์ด้วยการอ้างบอกว่า
ถ้าหากจ่ายเงินในราคา ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทต่อคนเนี่ยจะพาไปนั่งแถวหน้าได้
และจะได้เข้าร่วมในการสวดพระอภิษฐรรมศพหลวงพ่อคูณ
เรื่องนี้จังหวัดเนี่ยออกมาเตือนเลยนะคะว่าไม่เป็นความจริง
แล้วก็มีการประสานงานร่วมกับตำรวจทหารให้ตรวจสอบอย่างละเอียดด้วย
เพราะว่าการดำเนินงานต่างก็จะเน้นไปที่ความเรียบง่าย
สมรรถะสมเกียรติแล้วก็เป็นไปที่ตามที่ระบุเอาไว้ในพินัยกรรม
ซึ่งประชาชนทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ยสามารถวางดอกไม้จันทร์ในจุดที่กำหนดไว้
และร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมที่กำหนดไว้วันละสี่รอบ
โดยสามารถเข้าร่วมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ครับก็เป็นใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ
เพราะฉะนั้นมีอีกประเด็นหนึ่งที่เราขอฝากไว้นะครับ
ก็คือณขณะนี้ไปมีข่าวว่าไปเสียตังค์ให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วจะสามารถนำเข้ามานะครับ
ซึ่งการข่าวอันนี้เราก็ได้รับทราบมา
ก็ขอย้ำนะครับ ดังที่ผมกลับเรียนตั้งแต่ต้น
เหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ผิดไปจาก สามัญสำนึกของพวกเราก็ขอให้
เข้าใจว่าเป็นเรื่องของมิจฉาชีพที่จะไปแสวงหานะครับ
ใครมาก่อนเข้านั่งก่อนใครมาก่อนเข้าจุดก่อน
แต่เมื่อถึงเวลาแล้วเราอาจจะขอดันท่านออกไปให้พ้นจากรัศมี
ซึ่งเราคาดว่าเปลวเพลิงเขาจะความร้อนจะไปถึง
หรือสะเก็ดเพลิงนั้นอาจจะไปนะครับ
ก็ชัดเจนนะคะอะไรที่ขัดต่อคำสอนของหลวงพ่อคูณ
ขัดต่อสามัญสำนึกของเราเนี่ยคิดไว้ก่อนเลยว่า
มิจฉาชีพอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปเสียเงิน จ่ายเงินนะ
ไม่มีแม้แต่บาทเดียวค่ะใครมาถึงก่อน
ถ้าอยากนั่งแถวหน้าก็ไปเร็ว

ถ้าใครไปไม่ได้ติดตามการถ่ายทอดสดกับหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ